โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามีญาติพี่น้องของผมถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่หลายที่หลายจังหวัด

คุณพี่อุไรวันธานนท์ของผมนี่ฮะคุณพี่อายุ

ใช่ครับเป็นผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบหกล้านบาทนะฮะ ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ก่อนเดินทางกลับบ้านฉลองปีใหม่ที่อุบลซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกฮะ
นี่ไปลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วที่สพสว่างวีระวงเป็นหลักฐานนี่ครับ

อันนี้ญาติสายไหนคะอ่าสาย

ไปดูภาคใต้ญาติคุณภาคภูมิคนต่อไปนะคะ
เป็นคนดวงเฮงส่งท้ายปีนายธิดาสดสนาอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวกัมพูชา

ธิดาเหรอเนี่ย อุ้ยตายแล้ว เออ
ไม่เจอกันตั้งนานเอาถูกรางวัลที่หนึ่งซะแล้ว

เขาเป็นพนักงานในห้องครัวร้านอาหารครัวชาวบ้านอยู่บนเกาะสมุยที่สุราช
ก็ไปที่ร้านอาหารไปเจอเขานะคะเนี่ย
เขาถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี่แหละ
ดีใจสุดชีวิตตอนรู้เลยนะเฮลั่นห้องครัวเลย
เขาตั้งใจจะเอาเงินไปสร้างบ้านให้กับแม่ที่กัมพูชาได้อยู่อาศัย
ทำบุญใหญ่ให้กับพ่อที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นาน
แต่ก็จะยังคงทำงานที่ร้านอาหารต่อไปนะคะ

อีกคนนึงครับพี่สมคิดทองเกลี้ยงอายุ
หกสิบสาม อันนี้ญาติฝ่ายไหนคะ
เป็นชาวอำเภอเชียนใหญ่นครศรีธรรมราช

ผมเคย ผมเคยไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่ร้านพี่เขา

พี่สมคิดเนี่ยเขาถูกหนึ่งใบหกล้านบาทนะฮะ
ตอนนี้ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยนะครับ
เปิดร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่สมคิดเฟอร์นิเจอร์เห็นไหม
ไปอุดหนุนเขาด้วยนะ ไปอุดหนุนเขาด้วยนะญาติคุณอะ
อ่าไม่ต้องห่วงครับไปแน่ อีกอีกรายนี่สิบสองล้าน จริงครับ
เป็นชาวสกลนคร ใครใครใคร
มหัศจรรย์สกลนครเขาโพสต์ไว้เป็นสองตายาย
ชาวอำเภอวาริชภูมิค่ะอ่านี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ฉบับรับไปสิบสองล้านเป็นเศรษฐีใหม่คุ้นหน้าไหม
จำได้ไหม คือยังเขายังไม่ได้บอกชื่อบอกนามสกุลอะไรใช่ไหม
เออยัง แต่ผมจำหน้าผมจำได้
คุณแจกเบอร์ไว้เลยดีกว่าแล้วให้เขาโทรหาคุณ
ถ้าไปสกลนครเนี่ยถ้าคุณยายก็เห็นผมเนี่ยเขาอ้าวโอ้ยอุ๋ย
นี่ คุณยายเรียกอย่างนี้เลย

คุณผู้ชมค่ะยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยแล้วกันนะ
คนที่ไม่ถูกไม่เป็นไรตั้งใจทำงานกันต่อไปนะคะ